ต้องย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งหากวันนี้กรุงสยามชนะแชมป์จะว่างลง
ส่วนทางด้านถ้าเดชฤทธิ์ชนะครับจะเป็นแชมป์ทันที

และนี่ครับจังหวะเดินเข้ามาเจอเสียบดักไว้
แล้วจังหวะขวางหน้าดูครับพยายามจะบวกคืนเลยครับ
แลกกันคนละดอกคนละทีไม่มีใครยอมใครครับ
เข่าของเดชฤทธิ์ก็ทำได้ดีครับหมัดของ กรุงสยามก็ทำได้ดีเหมือนกัน
ต้องบอกนี่แหละครับโอ้มนต์เสน่ห์ของการชิงแชมป์และป้องกันแชมป์ครับ Alright, ladies and gentlemen, of the three rounds of action.